สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ เจอกับเราสองสาวค่ะ
เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกบอกเลยว่ายังอยู่ในความสนใจของชาวโซเชียลทั่วไปเลย
รวมไปถึงพวกเราด้วยนะคะเรื่องราวของพีชพัชระแล้วก็แพทริเซียนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายคนรู้กันไปแล้วเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์นู้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ไอจีลั่นขึ้นมานะคะก็มีการโพสต์ข้อความที่ดูเหมือนเป็นการกล่าวร้ายให้กับครอบครัวของหนุ่มพีชพัชระ
โดยในไอจีเนี่ยเป็นไอจีของพีชพัชระเองคุณคิดดีๆใครจะบ้าบอคอแตกด่าครอบครัวตัวเอง
ก็นี่แหละพีชพัชระก็เลยบอกเลยว่าไปแจ้งความค่ะเมื่อวันก่อนนี้แหละไปแจ้งที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังจากถูกมือดีแฮ็กไอจีโพสต์ข้อความเพื่อหวังทำลายชื่อเสียง หากว่าผู้กระทำความผิดถูกจับได้นะคุณ
เขาจะต้องโดนลงโทษในหลายมาตราด้วยกัน รวมแล้วเนี่ยสูงสุดจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับอีกไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าโดนไปเลย ทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ซึ่งยังไม่รู้นะว่าเป็นใครบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็โทรสอบถามผู้จัดการส่วนตัวนักแสดงหนุ่มบอกว่าต้องการทำให้ถูกต้อง
เพราะว่าเขาบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้สลับไอจีแอคเคาน์อะไรของตัวเองนะคะใครจะอย่างที่บอกแหละใครจะมาด่าครอบครัวตัวเอง
แล้วก็ไม่ได้เป็นการแก้แค้นหรือว่ามุ่งร้ายใด ๆ ด้วย ส่วนอดีตหวานใจค่ะแพทริเซียนะคะ เดี๋ยวเย็นวันนี้เนี่ยมี
แต่ว่าเรื่องราวต่างเนี่ยตอนแรกคุณแม่บอกว่าจะให้ตอบคำถามสื่อ
แต่พอหลังจากเมื่อวันก่อนที่น้องแพทย์ให้สัมภาษณ์สื่อไป กลับ คำเสีย ที่น้ำตาไหลไป
คุณแม่บอกว่าวันนี้ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานได้รวดเร็วนะคะแล้วก็จับได้ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนแฮ็ก ไอ จี หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ชาวเน็ตจะได้รู้กันนะคะ แต่เข้าใจ